คุณผู้ชายล้อมวงเข้ามาค่ะคุณผู้ชายต้องดูข่าวนี้นะคะ
ปัญหาในครอบครัวหลายครอบครัวที่มันจบลงด้วยความรุนแรงนี่
มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณใช้วิธีเดียวกันกับผู้ชายท่านนี้นะคะ
ผู้ชายคนนึงง้อภรรยาง้อเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักที

แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจใช้วิธีนี้ค่ะสำเร็จด้วยค่ะไปดูกันค่ะ

ก้มทั้งกราบทั้งกอดขา

ตายเลยนะอันนี้ โอ้โห นะโกรธแค่ไหนก็ก็อ่อนลงมาล่ะ แหมเขาทำขนาดนี้

กกดแค่ไหนก็อ่อนลงมาล่ะ

ของตำรวจสายตรวจสพบังเลนนครปฐมเขาบันทึกเอาไว้นะคะ
คือเรื่องของเรื่องหญิงชายคู่นี้เนี่ยฉุดกระชากันอยู่ที่ริมถนนที่ตำบลบางเลน
พลเมืองดีเขาก็กลัวว่าจะเกิดเหตุรุนแรงก็โทรเรียกตำรวจมา
ตำรวจมาก็เจอสองคนนี้แหละค่ะกำลังยื้อยุดกันอยู่เลย
ก็เข้าควบคุมสถานการณ์บอกสงบสงบก่อนสงบสติอารมณ์กันก่อน
คุยไปคุยมาก็รู้ว่าอ๋อสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
ขับรถมาจากอีสานแต่ว่าขับขับมาแล้วทะเลาะกันไงคะ
ฝ่ายหญิงไม่ไหวขอลงกลางทางสามีก็จอด
คงจะตอนนั้นคงกำลังจะพีคอะ ผู้หญิงจะลงผู้ชายก็จอดให้ลง
แล้วก็ทิ้งภรรยาเอาไว้ขับต่อไปอีกร้อยเมตร
แต่สุดท้ายตัวเองแบบรู้สึกรู้สึกผิด
ก็จอดไว้ข้างทางแล้วย้อนกลับมาย้อนกลับมาง้อ
แต่คราวนี้ภรรยาโกรธแล้วสิ ก็ทิ้งแล้วอะใช่ไหม เนี่ยก็ทิ้งแล้ว
โกรธก็ไม่ยอมไม่ไม่ยอมไม่ยอมอ่อนข้อให้ต้องเลิกอย่างเดียวยังไง
ฉันก็ไม่ยอมสุดท้ายเนี่ยค่ะผู้ชายก็ตัดสินใจใช้วิธีนี้ขอคืนดีค่ะ
ตำรวจเขาบอกว่าคือร้อยเวรสายตรวจนะคะ
ร้อยตำรวจโทจำลองคลองม่วงบอกว่าคือตอนแรกภรรยาไม่ยอม
อย่างเดียวฉันไม่ยอมทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้ฉันไปต่อไม่ได้
คนที่เป็นกาวใจก็คือตำรวจน้องมิ้น ตำรวจตำรวจของประชาชนจริง
เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยนะคะแล้วก็บอกเถอะนายนายต้องขอโทษภรรยา
ไม่รู้แนะวิธีหรือเปล่าเป็นคนแนะวิธีหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
ฝ่ายชายยอมทำทุกอย่างอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
จู่เขาตัดสินใจก้มกราบตำรวจบอกตำรวจก็ตะลึงเหมือนกันค่ะ

ส่วนใครที่เจอสามีภรรยาหรือแฟนทะเลาะกันถ้าไม่กล้าเข้าไปช่วย
โทรแจ้งตำรวจนะคะจะได้ไม่เกิดเหตุร้าย